ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวเพราะว่าน้ำท่วมแบบนี้อะไรหลายอย่างมันก็ตามมา
คุณคะน้ำท่วมเขาว่าดีกว่าฝนแรง
แต่ถ้าน้ำมาปลากินมดน้ำลดเจอตัวอะไรก็ไม่รู้อยู่ใต้ทุนบ้านอะ
จะทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันว่าตัวที่ว่าเนี่ยตัวอะไรอะ
ชาวบ้านแห่แหนกันมาแห่แหนกันมาเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
กับที่นี่ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นน้องใบตอง
เขาก็เฉง้อมองดูกันไปดูกันมา
เอ๊ะมันดูแล้วมันเหมือนกับเจอกับอะไรบางอย่างอะน้องใบตองครับ

เอาก็ไปสอบถามชาวบ้านดิชาวบ้านถุงทองอำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับ
ก้มเงยมองเอ๊ะอะไรกันนะ
แปลกๆอยู่ใต้ถุน อ้าวเดี๋ยวนี้มันทันสมัยเจอ กับอะไรก็ต้องถ่ายไว้ก่อน โอ้โหกับกับกับกับเฮ้ย โอ้โหยังมองไม่ออกนะ เฮ้ยเนี่ยเขาถ่ายวิดีโอกันเต็มเลยอะ ถ่ายกันมีเสียงด้วยนะคุณ เฮ้ยเอ๊ะตัว อะไรอะ
ชำนาญนะไม่ใช่อยู่นึกอยากจะจับก็เดินไปจับกันอย่างนั้นไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะ
คือชาวบ้านเขาตกใจเขาเห็นจราเข้เนี่ยมันเดินเข้ามาในบ้านหลังนี้
ขนาดลำตัวยาวกว่าสองเมตรสองเมตรนะครับความหนักของมันก็สักประมาณร้อยกิโลกรัม
โอ้โห ต้องใช้ผู้ชายกี่คนแบกออกมาคุณดูตัวใหญ่มาก
คนแบกเจ้าตัวนี้ไม่ใช่เล็กนะครับ
เอาจริงตอนแรกที่คุณบอกจราเข้ดิฉันคิดว่าลูกจราเข้

ผมไม่เล็กจริงผมต้องแบกกันสามคน
ตัวใหญ่มากครับ โอ้โห
ฮิ้วกลับไปแบบนี้ คือเท่าที่เคยเห็นนะวิธีการจับจระเข้เนี่ยก็คือเขาจะมีบ่วงเนี่ยแหละมัดปากมัน โอ้ตายตายตาย
แต่ถ้าก่อนที่จะมัดปากเอาให้มันอยู่จริงแล้วเราก็ต้องมีผ้า ปิดตา

แล้วก็อีมอนซ่อนผ้า ตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปนั่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอจะบ้าเหรอ
เขาทำอะไรอะเขาปิดตาทำไมอะ
เขาปิดเอาไว้เพื่อไม่ให้มันแบบว่ามองเห็นแล้วพอมองเห็นสิ่งข้างมันจะตกอกตกใจด้วยว่าคนจะมาทำร้ายมัน
มันก็จะหันหัวไปงับมันได้
มันเป็นวิธีการอาจจะมีจราเข้ฟาดหางได้เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดี
แต่เนี่ยเขามีวิธีในการจับมันนะครับ
สอบถามไปยังเจ้าของจราเข้ก็ได้ความว่า
จราเข้ตัวนี้มันมีชื่อว่าเจ้าจิ๊กโก

แหมมาเดินเพี้ยนผ้าแถวนี้
คือจราเข้ตัวนี้อายุหกปี
ปกติตอนกลางวันมันจะอยู่ในรั้วบ้าน
คือมันเป็นจราเข้จราเข้ที่ได้รับการเลี้ยงดูนะ
เป็นจราเข้เลี้ยงถูกไหมคุณ ใช่แต่ว่าตอนกลางคืน
หนีเที่ยวดิ ใช่สิลืมล็อกประตู

โถเอ้ยพอลืมล็อกประตูเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับ
มันก็เลยหลุดออกมาแบบนี้

มพันธุ์ โถก็เลยคงจะออกไปหาคู่
เออหารู้ไหมว่าคู่แถวนี้ไม่มี

เจ้าจิ๊กโกมันมีใบอนุญาตครอบครองอย่างถูกต้องนะครับ
เจ้าของเขาก็เลี้ยงดูได้ถูกต้องตามกฎหมายนั่นเอง
แล้วทีนี้วันจันทร์เนี่ยที่จะถึงเนี่ย
เขาบอกว่าเจ้าของน่ะเขาจะไปต่อใบอนุญาตที่สำนักงานประมง

บอกแบบนี้เออเอา
บอกว่าจะต้องไปเสียค่าปรับด้วยนะคุณชนะ

หนึ่งหมื่นบาทถือว่าปล่อยปะละเลย

นี้ว่าจราเข้เนี่ยนะต้องมีใบอนุญาตในการเลี้ยงนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้จราเข้เนี่ยเขามีวิธีการเลี้ยงแบบเชิงพาณิชย์

ที่เอาเนื้อจราเข้มาทานหรืออะไรแบบนี้
อันนี้เป็นการเลี้ยงเพื่อเชิงพาณิชย์นะเพื่อการค้าขาย
แต่ว่าแบบนี้ถ้าเกิดว่าชาวบ้านเลี้ยงก็จะต้องมีใบอนุญาต
แล้วถ้าคุณปล่อยป่าละเลยจนจราเข้ที่คุณเลี้ยงเนี่ยมันออกไปเพ่นพ่านบ้านอื่นเนี่ย
คุณเสียค่าปรับแบบนี้แน่นอน
ดูตามภาพนะนี่คือเขาปล่อยเล่นในบ้านนะครับ

นี่คือเขาปล่อยเล่นในบ้านนะ ไปนอนใต้ท้องรถอะ
โอ้ดีไม่ฉี่ใส่ล้อรถ

ไม่ดูอะไรทั้งนั้นแหละแต่ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าใคร
อะไรต่างที่หลุดมาในช่วงหน้าฝนนะคะสอดส่องระแวดระวังกันดูให้ดีอันตรายมากนะ